สะสมตัวเลขกันตั้งแต่เนิ่นครับ
หนุ่มกู้ภัยถ่ายคลิปในรถนะ
เหมือนว่าจะมีเลขปริศนาโผล่มา
ไม่รู้ว่าคนตายให้โชคหรือเปล่า
เราวงนำสายตาให้คุณผู้ชมดูเลยฮะ อ่า ไหน

แผนขวานิดนึง พี่เบิร์ดเห็นไหม ไม่เห็น อะไรเจ็ดแปด เฮ้ย ตาพี่เบิร์ดยาวไงเห็น
นี่แหละฮะเป็นนุ่มกู้ภัยศิลธรรม

บุรีเขาถ่ายไว้ คือพอเห็นเลขนี้คำถามคือใคร

จอดที่บ้านแล้วก็ถ่ายคลิปรอบรถปรากฏว่า
เจอตัวเลขปริศนานี่แหละที่เราวงให้ดูเมื่อสักครู่
อยู่ตรงซุ้มล้อด้านในรถ

อาจจะมาบันดาลโชคให้กับเจ้าของรถ ชาวเน็ตเข้าไปดูกัน
ก็ช่วยกันส่องหาเลขที่เกี่ยวข้องครับจะเอาไปเสี่ยงโชคบ้าง
เจอทั้งสติ๊กเกอร์ข้างรถสี่สิบเจ็ด สี่เจ็ดนั่นเอง เออ
แล้วก็เลขผีบอกมาสักครู่เจ็ดแปดบางคนเห็นเป็นเจ็ดแปดหนึ่ง
บางคนเห็นศูนย์ห้าห้า อ่า ทะเบียนล่ะทะเบียนสามศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ เอออ่าหลายคนเนี่ยนะอ่านี่แหละเลขผีบอกครับ
ที่บอกว่าถามหาทะเบียนย้ำอีกทีสามศูนย์แปดหนึ่ง
เขาบอกว่าถ้าถูกก็ถือว่าเป็นโชคจากผีบอกแต่ถ้าผิดก็ถือว่าโดนผีหลอกหลอกหลอกหลอก